ในฐานะที่คุณสองคนก็รู้จักกับเออ

จะไม่เกี่ยว ไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ว่าเรื่องเป็นยังไง
ไม่ใช่เรื่องเป็นยังไงไม่ได้โทรไปถามเขา

คือนางออกมารับแล้วล่ะว่าเลิกกันแล้ว เพราะ

ตอนแรกเนื่องจากกระแสมันแรงแต่เมื่อวาน

สรุปแล้วใช้ชีวิตที่เป็นผัวเมียกันเนี่ยรวมแล้วสามปี
แล้วก็คนก็เลยถามว่าไอ้ที่เตียงหักเนี่ย
เพราะฝ่ายชายไปมีคนอื่นหรือเปล่าหรือมีมือที่สามหรือเปล่า
นะของสาวตาคมซึ่งรายการหลายรายการ
ไม่แต่จริงก่อนแต่งงานมันก็มีข่าวอยู่แล้ว
บอกว่าแบบ ทางฝ่ายผู้ชายมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า เขามีครอบครัวอยู่แล้ว

ผู้ชายเนี่ยเขา เขามีลูกเฉย มีลูกเฉยๆไม่ใช่เขาเลิกกับเมียเก่า
แล้วมันก็มีข่าวว่าตอนก่อนแต่งงาน
มีข่าวว่าเหมือนผู้ชายเองก็จีบผู้หญิงในวงการบันเทิงหลาย

ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้ หนุ่มยุ่งไหม
อันนี้คือเราวิเคราะห์เฉย ที่หนุ่ม หนุ่มหนุ่มยุ่งเรื่องตัวเอง

ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วสรุปข่าวนี้ไงที่โทรไปคุยกับเขามา อย่างนี้

เนาะคือล่าสุดก็คือมีคนก็พูดกันมาสักสองสามวันแล้วล่ะ
ว่าเลิกไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกกับต้องเรียกว่าหมื่นล้านเลยนะ
คุณเพชรอิทธิชวริตธรรมรงค์
ซึ่งเขาที่ดินของพัทยาส่วนใหญ่เนี่ย
เขาถือว่าเป็นผู้ที่ครอบครองที่ดินในเมืองพัทยาเนี่ยเยอะเหลือเกิน
นะครับกับนางสริญญาชัยเดช
มารดาของพิงกี้ก็ไม่ปฏิเสธนะแม่เขาว่าในที่สุดแล้ววันนี้
แม่ก็คือนางสริญญาชัยเดชเนี่ยมารดาของพิงกี้เนี่ย

เพียงแต่บอกว่ารอฟังจากปากลูกสาวเขา
เพราะ ร้องเพลงฉันมาไกลไงเธอ แล้วไม่น้องเป็นไงตอนนี้
ฉันมาไกล ไมเคิลวอง ไมเคิลหว่องฉันมาไกลมาไกลเหลือเกินไงเธอ
ฉันเดินทางมาเธอเปิดไอจีพิงกี้ดูสิ
จริงเหรอแล้วไม่ความรู้สึกน้องตอนนี้เป็นยังไงเธอได้คุยยัง
ฉันจะไปรู้จักเขาได้ยังไงฉันไม่ได้สนิทกับเขาฉันไม่รู้จักกับเขาเธอสิเลือกจะรู้จักกับเขา
นี่ไงนางออกมายอมรับว่าเลิกกับพี่เพชรจริงโดยไม่มีการทะเลาะอะไรกันรุนแรง
กลับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ไม่ได้นานอย่างที่เป็นข่าว
บางคนบอกเป็นข่าวว่าเกือบปี
หนิงว่านะเรื่องเนี้ยเอาจริงๆแล้วนะมันเป็นเรื่องของสามีภรรยากันเราคนนอกจริงๆเราจะไม่สามารถที่จะรู้บริบท
พูดอยู่ว่าตามข่าวที่ออกว่าเนี่ยเรื่องนี้เลิกกันมาเกือบปีแล้วนะ
เลิกมาครึ่งปีแล้วเพราะว่าเห็นพิงกี้กลับมารับงานก่อน
นางบอกไม่จริงเพิ่งกลับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ได้จริงเนี่ยอาทิตย์เดียวนะฮะ
ไม่นานอย่างที่เป็นข่าวเมื่อถามว่าอะแล้วเรื่องมือที่สามล่ะ
นางก็บอกว่าไม่มีเลยเป็นเรื่องของเราสองคนอย่างเดียว
ตลอดเวลาที่อยู่กินกันมาพี่เพชรไม่มีเรื่องผู้หญิงอื่น
พี่เพชรเป็นคนบ้างานด้วยซ้ำไปต่อไปนะฮะพี่เพชรจะมีใครใหม่นั้นเต็มที่

เต็มที่เลยผู้สื่อข่าวถามว่าเฮ้ยปัญหาจริงที่แบบเลิกลากันอะ
เขาบอกที่จริงไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยก็ปัญหาเดิมของชีวิตคู่
สำหรับคู่ของเรามันอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเขานะฮะตนเป็นคนบันเทิงใช้ชีวิตในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆก็ต้องยอมรับ
นางเล่นละครมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เองเด็กน้อยอะ
ตัวเราจึงเป็นความกดดันของตนนะฮะนั่นน่ะแหละคือสาเหตุหนึ่งที่สำคัญเพราะกลับมาอยู่บ้าน
ได้พูดคุยกับพ่อกับแม่บรรยากาศเก่า
ความรักความอบอุ่นของพ่อแม่ทำให้เราผ่อนคลาย
ต่อมาก็รู้สึกว่าถ้ากลับไปอยู่กับพี่เพชร
เอาจริงแล้วตอนนี้ใจมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่แต่คือเขาเลิกจริงเหรอหรือแค่ยังเป็นช่วงปรับความ
แล้วนะฮะแต่ทุกวันนี้นางก็บอกนางยังรักพี่เพชรอยู่

ได้พูดคุยกับพี่เพชรเราเข้าใจกันดี
เราแยกทางกันด้วยดีมันดีทั้งสองฝ่ายค่ะ
ทั้งเพื่อเขาและเพื่อเรา
เราจะได้เดินไปยังเป้าหมายของตัวเอง

หลังจากที่นางเอกสาวพิงกี้ได้ออกมายอมรับ
ต้องใช้ว่าอดีตแล้วอดีตสามีนะฮะ

ล่าสุด สิบสอง ตุลาคมก็คือวันนี้นะคุณเพชรอิทธิเนี่ยก็ได้ลงคลิปย้อนวันวาน
แสดงว่าเขาลงคลิปย้อนวัน

แต่เช้าใช่ไหมหนุ่มจะไม่ยุ่งทำไมหนุ่มรู้ดีตอนเช้า

เป็นการย้อนวันกับพิงกี้สาวิกานะฮะ

เป็นกำลังใจให้เสมอพร้อมแท็กไปที่พิงกี้ด้วย
โดยในคลิปดังกล่าวเนี่ยได้มีภาพของเพชรแล้วก็พิงกี้เนี่ย

แล้วก็เพลงไปต่อไปของคุณอิทธิพลังกูล
ร้องยังไงนะ จะขอไปต่อไปไปไหนใจ
เขาบอกว่าเนี่ยแสดงสถานพิพรณาไปแล้วเนี่ย
แต่เหมือนว่า ยังอยู่กันสถานะพี่น้อง เพื่อน
ก็ของคุณพิงกี้ก็ร้องเพลงฉันมาไกล ของ อ่า

คืออดีตสามีก็ใช้ร้องเพลงอะไรนะ ไปต่อ

เป็นกำลังใจให้น้องเขาแล้วกันนะเนาะ ถ้าถ้าผมลบ

ผมจะร้องเพลงนี้ให้คุณคุณมดดำจะบอกให้
บางทีจริงเราคนนอกเราก็แค่วิเคราะห์ได้แต่อย่าไปวิจารณ์

อะไรแล้ววันนี้ใส่ชุดเรียบร้อยอยู่อย่าพูดจาไม่เรียบร้อย

เข้ารายการเนี่ยวางโทรศัพท์เรื่องชาวบ้านเขาบ้างหรือยัง

พี่หนุ่มรู้กันอีกสองคนมดดำยังไม่รู้เดี๋ยวรู้จะอึ้ง

ช่วงหน้ายายซื้อทองใหม่แต่กลับมาทวงทองเก่า

ลืมลืม โอเคฮะ อะโอเค เดี๋ยวช่วงหน้านะ